เรื่องความรัก
ดูหวานขึ้น ไม่มี

ได้อะไรเลยค่ะ
ไอจงไอจีคอมมงคอมเมนต์กันก่อน ไม่มี

เป็นเพื่อนกัน รู้จัก
เหมือนมองว่าแบบมันดูพิเศษกว่าคนอื่น

กำลังศึกษากันได้ไหมคะ มัน จะเรียกว่าศึกษาไหม

อะไรก็ตามค่ะ

เกือบปีแล้วค่ะ

เรามาเยอะ เออ
อืม อืม

เพราะเขาอยู่ไกลหรือเปล่าคะ
เลยยังแบบว่า จริงๆไม่ได้เรี

โมโมอยากศึกษาให้

มันคิดว่าจะเป็นรายการหรือไม่มี
น้านี้ว่าเออเราจะไม่เปิดเลยแบบมันเงียบ

ซวผ่านโซเชียลอะไรอย่างเงี้ย ก็เหมือนโมไม่ได้

ค่ะก็พูดคุยเรา

อยากหลบซ่อนอะค่ะ
ไม่เกี่ยวอะค่ะไม่

เขาไม่ได้

อะไรค่ะก็ขำๆนะคะ

ได้เข้าใจงานในวงการ

ค่ะ ไม่มี

หวาอะไรค่ะ

ก็แซวไป
ก็เหมือนเดิม

โอ้ไม่มี

อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปกติค่ะโมไม่ได้

อีกแล้วอะไรโมไม่เคยมี
ฟนไฮโซ
ไม่ไม่ค่ะไม่ไม่ได้

ก็พอค่ะ ไม่รู้สึกแย่ที่คนจะมอง

มันเป็นเรื่องปกติที่เราต้องยอมรับตั้งแต่เราเข้ามาทำอาชีพนี้แล้วค่ะ